ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการเมือง

แล้วน่าจับตามองแต่ไม่รู้ว่า
จะเลื่อนเลือกตั้งหรือเปล่า นะฮะ ค่ะ

สามารถเปลี่ยนแปลงการแบ่งเขตเลือกตั้ง

ทางด้านของพักก็บอกว่าเอ๊ะมันจะ

ยังไงแล้วเขาจะพร้อมเลือกตั้งได้ยังไง

เอามาดูความเห็นของหลายภาคส่วนหน่อย
คนแรกนายสุวิทย์เมสินทรีย์

แล้วก็เปิดตัวผู้สมัครด้วยเขาบอกว่า
มั่นใจว่าคำสั่งคอสช.

เปลี่ยนแปลงการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ย

และไม่เกี่ยวข้องกับความพร้อมของพักพลังประชารัฐ

การเลือกตั้งควรจะเดินหน้าต่อนะครับ
ก็เป็นความคิดอ่านของพักเล็กนะครับ
แต่ผมคิดว่าถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับ
ผมคิดว่ามันควรจะต้องเดินหน้าไปแล้วนะฮะ

มันเมื่อกำหนดกำหนดไว้วันไหน

คือถ้า ประกาศว่าพรุ่งนี้เลือกตั้ง

ก็มายังไงเราก็ตามกติกานะครับ

นี่ก็เป็นการคาดเดากันมากกว่านะครับ มาดูอีกหนึ่งท่านนะคะ คนนี้นี่เห็นด้วยกับทุกเรื่องที่รัฐบาลคสชทำนะคะ

หัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูปบอกว่า
คำสั่งคอสชฉบับนี้เนี่ย
มันเป็นคำสั่งที่ช่วยแก้ปัญหาแบ่งเขตเลือกตั้ง

ร้องเรียนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยไม่เห็นว่ามันจะมีสัญญาณเรื่องของการเลื่อนของเลื่อนการเลือกตั้งไปเลยนะ อันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวคุณ ไพบูลย์มองแบบนี้ นะคะ ค่ะ แต่ว่า อืม อืม ก็คือเห็นด้วยนะ อืม
ให้กับพรรคที่ไปอยู่ฝั่งเดียวกับรัฐบาลตอนนี้
นะคะฟังเสียงคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะ
การเอารัฐเอาเปรียบเนี่ย
เราถือว่าเป็นการเอารัฐเอาเปรียบอยู่แล้ว

เพื่อที่จะให้ตัวเองได้เปรียบทาง

เริ่มต้นยังไม่ทันเริ่มสู่ฤดูการเลือกตั้ง

แล้วถ้าเข้าสู่การฤดูการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย

แล้วก็ปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชนะคะ
ได้ฝากถึงคอสชและกรกตบอกว่า
ให้ชี้แจงความชัดเจนถึงคำสั่งของคสช.

ภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้

แล้วก็เชื่อว่าขณะนี้นะคะทั้งภาคการเมืองเก่า

และพรรคการเมืองเขาก็จะได้เตรียมตัวทันครับ

กลุ่มวัยรงวัยรุ่นตามสยงสยามเนี่ยนะฮะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

คำสั่งอันนี้นะคอสชเป็นคนเขียน
เป็นคนอนุมัติแต่พอมาถึงวันนี้

แล้วก็จะมาใช้ม๔๔แก้ปัญหา
จึงเป็นเรื่องน่าเศร้ามากสำหรับประเทศไทย
อันนี้ก็เป็นหลากหลายความเห็นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ตอนนี้เราก็ยังกังวลว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ย

หรือต้องเลื่อนไปอีกเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่าประชาชนหลายคนก็พร้อมแล้วนะคะ